ศอกสลับ ใช้เหลี่ยมอีกแล้วครับเดวิด
ซุปเปอร์จิ๋วทิ้งด้วยศอกขวาปักด้วยศอกซ้าย

เอาละครับเสียบด้วยซ้ายเลยครับ

โอ้ดูครับแกลากมาเสียบเลยครับ

แล้วเดวิดพยายามจะอาศัยเหลี่ยมครับวงในเสียบขวาโต้ก่อน

เอาละครับล็อกในตีด้วยขวา

ยังไม่หยุดครับยังไม่หยุด
สาดด้วยแข้งแรกคืนจิ้มด้วยหมัดขวา

เอาละครับเสียบซ้ายเสียบขวา

เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ยกที่สี่ครับโอ้เปิดเกมบุกอย่างหนักเลยครับ และส่งผลจนได้ครับ
ต้องบอกหายใจไม่ทันเลยครับคุณสุภชิน เดี๋ยวดูครับ จังหวะเกมรุกของทางด้านซุปเปอร์จิ๋วนะครับเห็นตั้งแต่ยกที่ผ่านมา
แล้วนะครับในยกที่สามเดินเครื่องมาโดยตลอดครับแล้วดูครับ